บางคนบอกว่าอยู่บ้านก็กินกินนอน
กินเยอะบางทีมันก็จะมีอาการแบบว่าเหมือนจะผายลม

เรื่องของการหายลมมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
คุณผู้ชมผายลมธรรมดาไม่เท่าไหร่
แต่อย่าเผลอดมเข้าไปแล้วกัน
เพราะบอกเลยว่ามีปัญหาไม่เว้นแม้แต่เจ้าตัวนี้
ไปต่อเอาทีละสเต็ป คือเนี่ยกำลังเล่นกับน้องเลีย
เลียก้นน้องทำความสะอาดให้น้องอยู่แล้วน้องปึ๊ดออกมา ปึ๊ดดังด้วย แล้วผมชอบชอบสายตามันอะ

ตัวแม่หรือตัวพี่ไม่แน่ใจ นี่นี่อย่างนี้

แม่ไม่คิดว่าลูกจะตดใส่หน้าแม่ได้ขนาดนี้

นี่กินหางซะเลย ทำลายล้าง โอ้ยพลังของน้องช่างทำลายล้างแม่ซะเหลือเกิน
แต่แมวเด็กอะเนาะบางทีก็คงจะ อุ้ย คงจะ เออ อืม ใช่ คือเอาจริงๆแมวเด็กอะมันระบบย่อยเอยระบบอะไรเอยอะเหมือนเหมือนแบบสุนัขกับแมวอะตอนเด็กๆอะมันเด็กด้วยอะถูกไหมเด็กยังต้องใส่แพมเพิร์สเลยอะเป็นไงคุณ อืม อุ้ยแล้ว ตดอัดหน้าขนาดนี้อาการแรกที่ออกก็คือ ขมคอ อู้ ตาเหลเลยสิครับอุ้ย เอา นะ หลังจากขมคอ ตาเหล เอากลับ มากลับมา เออระวังนะเล่นกับ